เรื่องของการเล่นแชร์ออนไลน์ก็มีทั้งแชร์ที่ส่งเงิน
แล้วก็มีแชร์ที่ส่งเงินไปแล้วจะแลกกับทองคำ

ตำรวจตามรวบตัวพี่น้องสองสาวเท้าแชร์ทองคำออนไลน์
หลอกลวงผู้เสียหายทั่วประเทศวงเงินนับ๑๐ล้านบาท

บอกว่าตัวเองก็ถูกหลอกลวงเช่นเดียวกันนะครับ
นางสาวรัชนกขาวพุทธอายุสามสิบสองปี
และนางสาวรัชนีขาวพุทธอายุ๒๗ปี

นำตัวมาสอบสวนหลังตามจับกลุ่มได้ที่บ้านพักในสตูนเมื่อวานนี้
โดยทั้งคู่ถูกออกหมายจับข้อหาร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมหรือเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น
โดยทุจริตหรือหลอกลวงและข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนนะครับ
ก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยระบุว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นเท้าแชร์ทองคำออนไลน์
แต่จากการสอบสวนเบื้องต้นทั้งคู่ยังให้การปฏิเสธ
แล้วก็อ้างทั้งน้ำตานะครับว่าไม่ได้เป็นเท้าแชร์แต่ก็เป็นเพียงแค่ลูกข่าย
ที่ทำหน้าที่ในการหาสมาชิกแล้วก็ถูกหลอกลวงอีกทอดหนึ่ง
โดยแจ้งความไว้แล้วเช่นกันครับที่สถานีตำรวจนครบานบึงกลุ่มกรุงเทพมนคร
ในฐานะของผู้เสียหาย
สองพี่น้องยังบอกอีกนะครับว่าแชร์ทองคำออนไลน์กลุ่มนี้เปิดมาได้เจ็ดเดือน
ผู้เข้าร่วมวงแชร์จะต้องนำเงินมาลงทุนซื้อทองคำ
ขั้นต่ำเป็นทองคำหนักสองบาท
ซึ่งรอบแรกจะได้ทองจริงแต่ในรอบต่อมา
เมื่อแต่ละคนหลงเชื่อและเพิ่มเงินลงทุนเข้าไป
ก็ปรากฏว่าวงแชร์ก็จะปิดไปนะครับ
ซึ่งทั้งคู่อ้างด้วยว่าศูนย์เสียเงินไปราวสามล้านบาท
โดยมีผู้เสียเงินมากที่สุดในแปดล้านบาท
และมีผู้เสียหายจากทั่วประเทศนับ
ร้อยคนนะครับ พอเราได้จริงอะค่ะเราก็ไปชวนคนอื่นมามามาเล่นกันอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็พอว่าเล่นไปได้หกเจ็ดเดือนเนี่ย
คนที่ว่ารับเงินเราไปเขาก็หนีไปค่ะ
ก็อยากให้ทางตำรวจก็คือตามเรื่องให้ด้วย

เรื่องของพวกบรรดาแชร์ออนไลน์ต่างเหล่านี้
ระวังพฤติกรรมของเท้าแชร์เขาจะเชิดหนี
หลอกลวงได้ได้เงินจากวงแรกไปแล้ว
ไปเปิดวงใหม่หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆตำรวจบอกว่ายังมีคนหลงเชื่อ
หรือว่าวิธีการใดก็ตามในโลกออนไลน์

เรื่องของมิจฉาชีพแบบนี้เรานำเสนอบ่อย
เพื่อที่จะย้ำเตือนไม่ให้คุณผู้ชมตกเป็นเหยื่อนะคะ